ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
มีชื่อเสียงทุกคนศิลปินดาราใกล้ๆจะโดนเร็วๆนี้แล้ว
ที่บอกว่าไม่เกี่ยวข้องไม่ได้ฟอกเงิน
ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
อรัชพรชลาดล
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า

วันนี้เราโปรยหัวขึ้นมาเลยเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนทราบข่าวแล้วล่ะ
สำหรับการโดนหมายเรียกของคุณแพทย์นับประพา
คุณแพทย์นะผลไม้เป็นพิษผมบอกคุณมิ้นแล้ว

ว่าท่านสมหมายก็เกินเป็นในอยู่ประจำ
ว่าไอ้เรื่องพวกนี้ใครไปแตะผลไม้เป็นพิษไปกินนิดกินหน่อยเนี่ย

แต่ว่าก่อนที่เราจะมาพูดเรื่องของคุณแพทย์เนี่ย

มาอัปเดตเรื่องทางภาคใต้ซะหน่อย

ครับวันนี้เนี่ยทางแม่ทัพภาคที่สี่นะครับ
ก็ได้แถลงว่าได้พบตัวคนร้าย
ชื่อนายนายมะสแอหรือไง

นะผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ชื่อนี้ค่อนข้างที่จะเรียกยากเพราะเป็นชื่อมุสลิม
แต่ว่าคนนึงเนี่ยนะพบแล้วล่ะ

ก่อให้เกิดเหตุการณ์ระเบิดที่
บิ๊กซี ปัตตานี อืม ห้างบิ๊กซี นะครับเอ่อ
เขาตามจับรู้สึกว่าจะมาได้อยู่
หนึ่งคน นะในคนนี้ ชื่อว่า อะเนี่ยนาย สมะแอ มามามานะ ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ ชื่อมุสลิมเนี่ย นะครับ ใช่ค่ะ อืม นายสมาแอร์อืม ค่ะ อันนี้ก็ขึ้นให้ดูให้คุณผู้ชมดู
คนนี้เป็น อุสตา คือเป็นครูสอนศาสนา คือในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านผู้ชมครับก็มีกฎหมายพิเศษนะครับ อุสตาฟ ค่ะ
โดยเฉพาะขณะนี้เนี่ยมีกลุ่มนะฮะเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มใหม่นะเขาเรียกว่ากลุ่มยังบลัด กลุ่มใหม่
เพราะว่าสังเกตได้จากการที่เอารถกระบะเนี่ย พอ จัดรถกระบะได้เนี่ย ก็จัดการเอาระเบิดวางและก็ก่อเหตุโดยทันที
อืม คือในสมัยก่อนอย่างนี้ครับก็อาจจะเอาขโมยรถกระบะไปเก็บไว้สักเจ็ดวันหรือเดือนหนึ่ง นะ อ่าเดี๋ยวนี้ไม่แล้วครับ ใช่จะ นานมาก
ทำงานด้วยความรวดเร็วแล้วก็ค่อนข้างที่จะรุนแรง รุนแรงยังไงครับ เจ้าของรถกระบะคันที่ว่าเนี่ยนะเจ้าของตัวจริงคือคุณนุสนนะฮะ อืม
ปรากฏว่าเสียชีวิตถูกลัดคอโยนทิ้งไว้ที่บึงนะ ครับ ภรรยาก็ บอกว่า โดยปกติเนี่ย ค่ะ
แล้วออกไปเอาลูกชายไปด้วย แต่ครั้งนี้พอดีลูกชายงอแง ก็เลยไม่ได้เอาออกไป อืม ค่ะ
ไปสอบถามเพื่อนบ้านก็บอกว่าเป็นคนขยันขันแข็งนะฮะ ก็ออกไปติดกันศาสตร์รับจ้างติดกันศาสตร์ อืม
วันที่เกิดเหตุมีโทรศัพท์โทรติดต่อมาบอกให้ไปติดกันศาสตร์ที่มัสยิดที่หนึ่ง แล้วก็ออกไปนะครับค่ะ อืม
จากนั้นก็ไม่ได้กลับมาเลย ติดต่อไม่ได้ หลัง จากนั้น ติดต่อไม่ได้ด้วยโทรไปเท่าไหร่ก็ไม่รับ
หลังจากนั้นก็พบว่ารถคันนี้ไปจอดอยู่ที่บิ๊กซี นะครับ ทำนองว่าเหมือนกับรถที่มีการก่อสร้าง อืม
มีท่งมีท่อมีการสาดครบนะฮะหลังจากนั้นสองคนเนี่ยพอ ก่อรถไปจอดเสร็จแล้วก็รีบออกจากรถแล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์ออกไป
นะฮะทางตำรวจก็ขยายผลฮะเพราะขณะนี้มี ซี ซี ที วี นะอยู่ในรัศมีโดยตลอด
นี่เห็นชัดเลย ก็เห็นชัดนะฮะนะฮะ แล้วก็ปรากฏว่า มีการ มีการเรียก จะเรียกว่าเรียกไหม
หรือว่าเรียกว่าเชิญตัว เขาบอกว่าใช้คำว่าเชิญ นะเชิญนะเชิญก็คือนายกอบต ของหนองจิก หนองจิก
เนี่ยนะก็พบว่านอกจากนายกแล้วก็ยังมีอีกลูกน้องอีกสี่คนนะ ครับ ค่ะ
ทางทหารก็ได้เชิญตัวเข้าค่ายเพื่อจะไปสอบสวนดูว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่
อืมนะครับท่านผู้ชมครับในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นยังมีความเสียหายเกิดขึ้นอย่าง
ต่อเนื่องนะครับ ก็เราก็ต้องให้กำลังใจ
เพราะว่าวิถีชีวิตต่างนี้ได้เปลี่ยนไป
ยกตัวอย่างที่ผมพูดมาในวันก่อน
ที่เปิดอยู่รวมทั้งปฏิบัติการต่าง
ซึ่งก่อให้เกิดความสูญเสียอย่างใหญ่หลวง
เราเสียงบประมาณของสาม จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นอืม
รวมทั้งหมดรู้สึกว่า สามแสนล้าน

ตัวเลขคือ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ก็คือปัดละสามแสนล้านนั่นแหละครับ

ธุรกิจการค้าเศรษฐกิจสังคมต่าง
วันนี้จับคนร้ายได้

คนร้ายที่ว่านี้รู้สึกว่าจะ
ส่วนที่วันนี้จับได้ก็คือ
เป็นอุสตาร์ทคือครูสอนศาสนา
อายุก็สามสิบหกเองอายุไม่มาก

ตอนที่ช่วงเจ้าหน้าที่ลงเข้าตรวจ

ตอนนั้นก็ให้มาอธิบายสาเหตุ

ส่วนคนที่เป็นมือที่

อายุยี่สิบห้าเองนะครับ

มะกอเซ็งมือคาบอม

หมายจับนายมะกอเซ็ง
มาแออายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ
ผู้ก่อเหตุนี้มีความเคลื่อนไหว
ผู้ต้องหาตามหมายจับคดีระเบิดคาร์บอมร้านอาหาร

นายฮาลิมผู้ต้องหาคดีระเบิดคือ

คดีระเบิดทั้งหมดเนี่ยนะนายฮาลิมนะครับ

คือเป็นระเบิดแสวงเครื่องบรรจุในถังแก๊สสองลูกน้ำหนักเกือบร้อยกิโลกรัม
เชื่อมต่อวงจรเรียบร้อยวางไว้ในรถนะครับ
นายมกอแซงยังเป็นผู้ต้องหาในคดีความมั่นคง
เมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมาวางระเบิดเรือประมงสองจุด
และยังมีหมายจับที่ศาลจังหวัดปัตตานีอีกสามหมาย
โอ้โหคือคือร้ายมากครับ
ก็มีประวัติโชคโชนพอสมควรครับ
คือพวกนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นกลุ่มใหม่ครับ
ท่านผู้ชมครับเป็นกลุ่มที่กำลังกำลังจะก่อเหตุ
หนึ่งใช้ความรุนแรงนะครับ
คือมันเสียมวลชนนะครับ

ใช่ครับมากกว่าซะด้วยซ้ำ
บอกมาเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ด้วย

ที่ก่อเหตุในความเสียหายนี่ก็คือชาวมุสลิม
ซึ่งเสียมวลชนแล้วครับเพราะว่าไปก่อเหตุอย่างนั้น แล้วคนก็ เปิดเทอมไปซื้อ ใช่
ไปซื้อเสื้อผ้าให้เด็กนักเรียน เขาบอกส่วนใหญ่ก็คือเป็นผู้หญิงกับเด็ก
ก็คือแม่พาลูกไปซื้อของยายพาหลานไปซื้อของแบบนั้นนะคะ

ซึ่งเราเห็นแล้วเขาความรุนแรง
ที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้ก่อให้เกิดเหตุดีเลย

และกลับให้เกิดความเสียหายทั้งชาวบ้าน
ทั้งสังคมทั้งเศรษฐกิจนะครับ

มันเลยเป็นกระแสว่าเกิดเป็นกลุ่มเลือดใหม่ขึ้นมาที่

กลุ่มที่เขากลับใจเข้ามาเข้าฝั่งของรัฐบาล มันก็เลยกลาย ใช่ครับ
ข้อขัดแย้งที่เกิดเพิ่มมากขึ้น สุดท้ายแล้วอาจจะต้องยังคงหวังต่อไปนะคุณชุวิตเนาะ ก็ต้องอย่างนั้นแหละครับ ก็ทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับ
ก็ยังต้องทำงานต่อไปครับในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เดี๋ยวเรามาเอาเรื่องของคุณแพทย์ผลไม้เป็นพิษกันดีกว่า
ก็เป็นกำลังใจให้ชาวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย
เดี๋ยวพักกันครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าต้องมาดูประเด็นของคุณแพทย์
เพราะว่าหลายคนส่งกำลังใจมาเยอะแล้วก็หลายคนอยากรู้ด้วยว่าสรุปแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้น สักครู่เดียวค่ะ ครับ ชูวิทย์ตีแสกหน้า บุคคลมีชื่อเสียงหรือว่าศิลปินดารา อ๋อมีชื่อเสียงทุกคนศิลปินดาราใกล้ๆจะโดนเร็วๆนี้แล้วที่บอกว่าไม่เกี่ยวข้องอะ
ได้ฟอกเงินน่ะ อย่าถามนะว่าใคร รับประกันได้ว่าคุณอยู่ดีมีสุขมานานแล้วคนชั่วเนี่ย
ตอนนี้คุณอยู่ต้องอยู่ร้อนนอนคุกแน่นอน
นะครับ เงินเนี่ย เล็กๆแค่เนี้ย นิดเดียวเองเนี่ย
มันทำลายคนไทยไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย

เมื่อเดือนที่แล้วพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขครับ
ก็คงไม่ต้องพูดอะไรย้ำนะ
เพราะว่าพอมาวันนี้ก็คงจะชัดเจนแล้วนะฮะ

นางสาวณปภาตันตระกูลหรือแพทย์นักแสดงภรรยา
นายอัครกิจหรือเบนท์เลสซิ่งในข้อหา

เนื่องจากแพทย์ณปภาไม่ได้เดินทางไปพบพนักงานสอบสวน

และไม่สามารถชี้แจงที่มาของเงินในบัญชีได้
ว่าล้านเก้าเนี่ยได้มาจากที่ไหน
ได้รับการโอนมาจากนายเบ้น
แม้ว่าแพทย์เคยให้ข้อมูลว่ามีส่วนหนึ่งที่สามีเป็นผู้โอนเข้ามา
แต่ไม่สามารถชี้แจงได้อย่างละเอียด
แต่เนื่องจากสารพิจารณาแล้วเห็นว่าควรออกหมายเรียกก่อน
เนื่องจากแพทย์ไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนี
มีที่อยู่ชัดเจนรวมทั้งเป็นบุคคลมีชื่อเสียง
ตำรวจก็จึงออกหมายเรียกแทน
นะให้แพทย์มารายงานตัว
ครั้งที่สองในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้
หากไม่มาตามนัดจะยื่นเรื่องสารขอออกหมายจับต่อไป

ก็คือว่าโดยปกติเนี่ยก็คงจะออกหมายเรียก

ถ้าไม่มาสองครั้งครั้งที่สามออกหมายจับนะครับ
ผมนั้นก็คงจะคุ้นเคยกับเรื่องพวกนี้อย่างดีครับ
เพราะว่าผมนั้นบางปีปีเดียวมีสิบสามคดี
ปีเดียวนะฮะสิบสามคดีคือมากกว่าเดือนละครั้งอีก
ดังนั้นกลับไปที่บ้านเนี่ยบางทีก็จะมีหมายมา

ก็มีทั้งเรียกเป็นพยาน

เรียกเป็นพยานและหมายเรียกตกเป็นผู้ต้องหานะครับ
ก็หมายความว่าจะแจ้งการดำเนินคดีแล้วล่ะครับ

หมายเรียกต่างเหล่านี้มันก็ต้องมีหนึ่งสถานที่อยู่นะครับ

ว่าจะส่งให้ใครถึงใครนะครับ
ลักษณะของหมายเรียกเนี่ยเป็นแบบนี้ครับ

หมายเรียกผู้ต้องหานี่แหละครับ
ก็ออกโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ

ก็หมายเรียกเนี่ยออกโดยตำรวจนะครับ
ก็คือนี่มีวันเวลาที่จะมาพบกับตำรวจนะท่านนั้นท่านนี้
ซึ่งจะมีรายละเอียดระบุไว้นะฮะ
ว่าถึงใครนะครับ
เป็นคดีอะไรผู้กล่าวหาผู้ต้องหานะครับ

ทีนี้หมายเรียกเนี่ยถ้าไม่มาหนึ่งครั้งไม่มา
ก็อันนี้ส่งไปที่บ้านนะครับ
ท่านผู้ชมก็ต้องระวังดีฮะหมายเรียกเนี่ยนะก็ต้องไปนะครับ
ถ้าไม่ไปทางตำรวจเขาอาจจะส่งมาอีกครั้งหนึ่ง

ทีนี้เวลาส่งเนี่ยคุณมิ้นทราบไหมครับ
บางทีส่งเนี่ยเราไม่อยู่บ้าน

ถูกไหมครับคนต้องไปทำงานเนี่ยฮะนะฮะ
อยู่บ้านปิดบ้านไว้นะครับ
ไอ้หมายเนี้ยมันอาจจะไปแปะอยู่หน้าบ้านนะ

ปลิวไปหายไปไม่รู้เรื่อง

ประการที่สองคือเราไม่อยู่บริวารรับไว้
บริวารนี่คือใครฮะคนในบ้านนะครับ
คนที่บ้านอาจจะเป็นคุณยายอยู่บ้านเฝ้าบ้าน

เมื่อรับไว้ก็มีหน้าที่ที่ต้องบอก
เพราะว่าถือว่ารับทราบแล้ว

ก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่มีนะครับ

มีพวกที่รู้แก้วอย่างนี้ก็มีนะครับ

พอครั้งที่สามจะเป็นหมายนี้ครับ

อันนี้ครับแม่หลายเยอะ มีหลายหมายเลย

อันนี้ก็ส่งครับส่งมาที่บ้านนะฮะ

เจ้าหน้าที่ศาลก็จะนำหมายนี้มาที่บ้านนะครับ
ก็คงจะหลบเลี่ยงไม่อยู่ไม่รับ
หมายนี้ก็จะไปแปะอยู่ครับ
ก็ไปแปะอยู่นี่หน้าบ้าน
และก็ให้เวลาเนี่ยสามสิบวันนะครับ

ใบนี้นะ
เขาจะมีวันที่ไว้เรียบร้อยเลยนะครับ
หมายหมายนี้ฮะหมายนี้นะหมายนี้ฮะ นะฮะ

มีวันที่เวลาที่จะมาพบเจ้าพนักงานนะครับ
เมื่อไม่มานะครับถึงจะกลับเป็นหมายจับ

เนื่องจากว่าหนึ่งมีที่อยู่ที่ชัดเจนนะครับ
มีที่อยู่ชัดเจนเป็นหลักแหล่ง
เป็นบุคคลมีชื่อเสียงไม่มีพฤติกรรมหลบหนี
เพราะฉะนั้นลักษณะอย่างนี้ก็ให้ออกหมายเรียกแทน

เป็นคดีร้ายแรงนะครับ

ก็คิดว่าคงจะเรียกแล้วไม่มา
เช่นเป็นคดีฆ่าคนตายไปโกงดีเยอะแยะไปหมด
กรณีอย่างนี้เนี่ยก็ออกเป็น

หมายอย่างนี้เลยครับ

เพราะว่ากรณีนี้เมื่อสมัยก่อนเนี่ย

แต่เดี๋ยวนี้ต้องให้เป็นอำนาจของศาลเท่านั้น
สารจะเป็นผู้พิจารณาออกหมายจับนะครับส่วนหมายค้นเนี่ยก็เช่นกันครับหมาย
ต้องออกโดยสารครับแต่วิธีการออกหมายค้นเนี่ยบางครั้ง

อย่างกรณีตำรวจเนี่ยตามจับผู้ร้าย

ก็แสดงว่ามีพฤติกรรมต่อหน้านะครับเห็นแล้วครับ
ว่าผู้ร้ายวิ่งเข้าไปในบ้านหลังนี้
ก็สามารถที่จะติดตามเข้าไปได้

เราก็ต้องศึกษาให้ดีนะครับต้องเข้าใจ

ก็ใช้ในเวลากลางคืนไม่ได้
หมายความว่าจะไปค้นเอาเวลาค่ำกลางคืน
หรือว่าตะวันตกดิน
สมัยก่อนเขาจะใช้ว่าให้อ่านไม่เห็น
คือมันไม่มีไฟนะฮะถ้าเป็นคนบ้านนอก
ก็จะถือว่าถ้ามองไม่เห็นอ่านหนังสือไม่ได้

เพราะฉะนั้นเรามีหมายทั้งหมด

หมายเรียกซึ่งออกโดยตำรวจ
หมายจับนะฮะถ้าสองครั้งไม่มาเขาออกเป็นหมายจับ
เป็นกรณีที่อาจจะมีการตอบโต้

บอกว่าคุณไปแปะไว้ที่ร้าน

ก็มักจะมีกรณีแบบนี้อยู่เสมอ
ว่าอ้างว่ายังไม่ได้รับหมายเรียกเลย

ถ้าไม่มาครั้งนี้แหละครับถ้าไม่มาครั้งที่สามตำรวจก็จะออกเป็นหมายจับ
กรณีของคุณแพทย์นั้นก็ยังคงเป็นกรณีของการร่วมกันครับ
อันนี้ผมยกตัวอย่างหมายเรียกนะครับ
หมายเรียกมันก็เหมือนจดหมายหรือหนังสือที่เจ้าหน้าที่ออกมาถึงเรา
อาจจะออกโดยสารก็ได้นะฮะหรือเจ้าพนักงานอื่นๆได้โดยเฉพาะตำรวจนะครับ
ส่วนหมายจับนั้นออกโดยสารเท่านั้นไม่จำเป็นต้องมีหมายเรียกก่อนเสมอ
บางคนเข้าใจผิดนะฮะว่าหมายจับจะออกได้ต้องมีหมายเรียกสองครั้ง
ไม่จริงนะครับ ไม่ จำเป็นครับ ไม่จำเป็นครับออกหมายจับได้เลยครับ บางที จับไปเลยก็ได้
เพราะปรากฏว่าไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งหาตัวไม่ได้หรือมีเหตุอันควรเชื่อว่า
คงจะหลบหนีแล้วล่ะนะครับถ้าออกหมายเรียกแหมโหไปเรียกแล้วกว่าจะมานะครับ
เพราะฉะนั้นก็ออกหมายจับเลยได้ครับนะครับ
ดังนั้นกรณีของคุณแพทย์นั้นก็คงเข้ากรณีสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป
เพื่อกระทำความผิดในฐานฟอกเงินต้องระวังโทษกึ่งหนึ่งของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น
ก็คือถ้ามีโทษเนี่ยฟอกเงิน หนึ่งถึงสิบ ปีนะ คุณแพทก็มีโอกาสที่จะถูก ค่ะ
ก็ต้องผมพูดจริงนะคุณมิ้นผมเห็นใจ
เอาจริงคุณชุวิตมิ้นอยากถามคือที่เราคุยกันมาตลอดในกรณีนี้
ครั้งล่าสุดที่เราคุยกันก็คือเขาบอกว่าไม่มีเหตุต้องเรียกคุณแพทย์มาแล้ว
เพราะว่าเงินก็ส่งให้ไปตรวจสอบแล้วถูกไหมคะแล้วก็
แล้วก็ให้ปากคำไปหมดแล้วซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่า
เออน่าจะครบถ้วนแล้วไม่มีเหตุต้องเรียกมาสอบอีกแล้ว
ทำไมอยู่คราวนี้ออกมาเป็นแบบนี้เลยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
คืออย่างนี้ครับ ท่านผู้ชมครับคุณมินครับถามมาก็ดีแล้วล่ะครับ
เพราะว่าเราไปฟังจากที่ตำรวจแถลงทั้งหมดคงไม่ได้นะครับ
เพราะว่าการที่เราไปฟังนั้น
คือรูปคดีหรือว่าวิธีการทำสำนวนหรือวิธีการให้ข่าวของตำรวจนั้นก็อาจจะ
ไม่ได้บอกทั้งหมดถูกไหมครับเพราะถ้าไปบอกทั้งหมดเนี่ย
คนร้ายพอรู้ตัวกันพอดีเพราะฉะนั้นวิธีการท่านก็อาจจะให้ข่าวหลอกบ้างละนะฮะ
ที่เรื่องนี้ผมอยากจะพูดให้ฟังว่าในกรณีของประเทศต่างประเทศเนี่ย
มันมีทฤษฎีที่ชื่อว่าผลไม้พิษอยู่
ตัวนั้นหมายความว่าคือกรณีถ้าไปเอาพยานหลักฐานเนี่ย
ที่ไม่ถูกต้องเอามาขึ้นศาล
อันนี้คือสารที่สหรัฐนะฮะก็จะไม่รับ ไม่รับ
ยกตัวอย่างเช่นคุณตามจับผู้ร้ายฆ่าคน
แล้วคุณถือโอกาสเข้าไปในบ้านเขาไปค้นหาหลักฐานตำรวจนะฮะ
โดยที่ไม่มีหมายค้นเนี่ยนะแม้ว่าได้หลักฐานจริง
แต่ปรากฏว่าสารลงไม่ได้ครับ
เพราะว่าอันนี้ถือว่ามันผิดหลักการ
คือเริ่มต้นกระบวนการยุติธรรมมันผิดซะแล้ว
เพราะว่าคุณไม่ได้ขอหมายเข้าไปค้น
เข้าไปตรวจเอาพยานหลักฐานมาโดยภารการ
เท่ากับว่าผลการกระทำที่ตามมาหลังจากนั้นก็เป็น

ถูกต้องครับแต่กรณีของไทยมันไม่ใช่
ผลไม้เป็นพิษที่ท่านพลตำรวจโทสมหมาย

ท่านหมายถึงว่าไอ้ผลไม้เป็นพิษเนี่ยเป็นของเน่าพิษ
ใครไปแตะใครไปกินเนี่ยก็เสียหมดนะครับ
กินมากก็เสียมากใครกินน้อยเสียน้อย

แตะผลไม้เป็นพิษเลยนะครับ
ยกตัวอย่างผลไม้เนี่ยมันปลูกโดยนาย

ไซสนะขึ้นมามีกิ่งก้านสาขามาก็คือนายบอยนะครับ

คุณเบ้นไปเอามา
มาจากบอยเอามาจากบอยแล้วเอาเข้าบ้าน
ถูกไหมเอาเข้าบ้านเอาเข้าบ้าน

กลายเป็นผู้สมคบกระทำความผิดเรื่องการฟอกเงินกันหมดนะฮะ
ในกรณีนี้ก็คือคุณแพทย์เนี่ย

คุณมิ้นคุณก็คงจะไม่ทราบ
สามีภรรยากันถ้าสามีเอาเงิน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

กลับเป็นว่าลูกหรือคนใกล้ชิดเอามายื่นให้กิน
โดยที่ตกลงจะรู้หรือไม่รู้ก็โดน

สมมุติสมมุติว่าแพทย์พิสูจน์ได้ว่าไม่รู้จริง

ไม่รู้ว่าเงินนี้มาจากไหน

อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องไปพิสูจน์ไงครับ
อันนี้ทางเจ้าที่ตำรวจก็ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้
ยกเว้นว่าคุณแพทย์ปกป้องตัวเองว่า

ไม่รู้ว่าเป็นเงินที่มาจากการกระทำความผิดนะครับ
ก็เช่นเดียวกับคุณเบ้นนี่แหละ
ที่เอารถมาจากในบอยแล้วก็บอกว่า
ไม่รู้นะเขาเอากู้เงินมาหกล้านแล้วก็ให้มาเขามาซื้อนะ
และถามว่ามีหลักฐานการกู้ยืมเงินไหม

เพราะฉะนั้นตำรวจก็ต้องมีหน้าที่ที่จะทำสำนวนและส่งฟ้องศาล
แล้วก็ให้ทั้งคุณแพทย์และคุณเบ้นไปแก้ตัวเอาที่ศาล
เท่ากับว่ายังไงแพทย์ต้องขึ้นศาลแน่นอน

มีข้อหาที่ตำรวจกำลังจะแจ้งข้อหาแล้ว

ครับต้องเป็นครับเป็นแน่นอนนะครับ

เพราะว่าออกมาอย่างนี้นะครับ

ก็ต้องไปแก้แล้วครับว่าไม่ได้ตกลงกัน
เพราะว่าอันนี้เป็นการสมคบตกลงกัน
ตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงิน
อันนี้เป็นข้อหาที่ตำรวจคงจะตั้งขึ้นนะฮะ
ส่วนคนอื่นจะเป็นทนายก็ดีนะครับ

บอกว่าอันนี้เป็นไม่ได้ออกหมายจับเป็นหมายเรียกนะครับคือยังไงก็แล้วแต่ครับวันที่
ห้าเนี่ยคุณแพทย์ต้องไปแล้วล่ะครับ ถ้า คุณแพทย์ไม่ไปเนี่ยออกมาเป็นใบไอ้นี่แหละครับ หมาย จับนะครับ แหม หมายจับครับออกเป็นหมายนี่ฮะอืมหมายจับใช่ไหมคะโดนแน่ๆ

แล้วแบบนี้คุณแพทย์จะโดนฝากขังไหมคะ
วันนั้นก็คงจะสารคงจะให้ประกันตัวนะ
ผมไม่ทราบนะฮะแต่พูดไว้เนื่องจากไม่มีพฤติกรรมหลบหนีนะครับ
ไม่มีพฤติกรรมหลบหนีเรียกแล้วมานะครับ
และก็ไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนีอันนี้คือสิ่งที่สารจะต้องใช้ พิจารณานะครับ
ว่าโอ้จะดูแล้วผู้ต้องหาท่าทางไม่ไหวแล้วนะ
มันหนีแน่แล้วก็ต้องไม่ให้ประกันตำรวจก็คงไม่คัดค้าน
อย่างต่ำถ้าโดนจริงกี่ปีนะคะคุณชูวิทย์?
ลูกเพิ่งคลอดด้วยนะอะ ครับ
คุณผู้ชมส่งกำลังใจกันมาได้หรือว่าใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็ส่งเข้ามาได้นะคะ
เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งก่อน ช่วงหน้ากลับมาติดตามชูวิทย์ตีแสกหน้ากันต่อค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คือกระบวนการยาเสพติดเนี่ย เมื่อมีข่าวของคุณเบ้นแล้วก็ชัยยะสยบภัยลี
นะครับหกสิบทับหนึ่งทับสองทับสามจนกระทั่งไปจับได้สองร้อยกว่ากิโลเนี่ย
ทั้งยาบ้ายาไอเนี่ยกำลังจะข้ามชายแดนไทยไป มาเลเซียเนี่ย
ที่ด่านนอกเนี่ยคุณมิ้นคงไม่เคยไปด่านนอกเดี๋ยวนี้มันเจริญมากครับท่านผู้ชมครับ
ที่ จังหวัดสงขลา ที่ หาดใหญ่นี่คือเงียบเหงาไปเลยไปเจอที่ด่านนอก
คือด่านนอกเนี่ยเป็นเมืองชายแดนติดกับชายแดนคือติดกับมาเลเซีย
ดังนั้นมีความเจริญอย่างสูงนะครับการจับยาเสพติดได้ก็เลยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาว่า
มันมีกลุ่มที่กำลังเติบโตในด่านนอกเนี่ยนะฮะคือด่านนอกนี่ตึกสูงนะครับ
เห็นไหมนะครับมีทั้ง แสงสีเสียงครบมาตึกลงลงโรงแรมและก็จะมีกลุ่มของชาวมาเลเซียนะครับ แสงสี
แต่เนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ยเงินลิงกิตตกต่ำอย่างต่อเนื่อง สาม ปี แล้วก็ทำให้ธุรกิจในพื้นที่ซบเซาเงินลิงกิตเพิ่ม
เดิมเนี่ยสิบเอ็ด บาท ต่อหนึ่งริงกิตตอนนี้เหลือไม่ถึง แปด บาท นะครับโอ้
ในกลุ่มนี้มี ยี่สิบ บริษัททั้งธุรกิจโรงแรมสวนน้ำร้านอาหารธุรกิจที่เกี่ยวข้องมากมายแล้วครับ
ก็พึ่งพานักท่องเที่ยวชาวมาเลเป็นหลักนะฮะที่นั่นในปัจจุบันเนี่ยก็ มีนายเตียวหุยฮวดนะที่ผมบอกนะฮะ
ว่าตอนนั้นโดนยึดไป แปดสิบสาม ล้านนะ ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่คืนมาให้ครบหมดแล้วเพราะบอกว่า เป็นเงินเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะครับ ใช่ ที่ บอกว่า อืม อ๋อ
ก็เป็นนักเป็นการนำเอานักท่องเที่ยวกลุ่มสมาชิกเกี่ยวกับบริษัทขายตรงที่เป็นชาวจีนเข้ามาในพื้นที่ ค่ะ

ในขณะนี้ว่าจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือไม่

อันนี้คือทางนี้เขาชี้แจงมา

เขาชี้แจงมาเขาชี้แจงมาครับ
เขาก็ขอเราเนี่ยก็เหมือนกับสื่อกลางแหละครับ

อายัดเงินแปดสิบสามล้านเขาบอกว่าตอนนี้เขาได้คืนแล้ว
เพราะฉะนั้นเขาขอชี้แจง

อันนี้ก็คงให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่
ที่ทำการสอบสวนเพราะล่าสุด
ก็มีการฝ่ายกฎหมายของบริษัท
ก็ไปชี้แจงกับทางเจ้าหน้าที่
อันนี้ต้องรอดูกระบวนการต่อไป

พยานหลักฐานออกมาเป็นอย่างไรใช่ครับ

คุณมิ้นเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือเปล่า?
เป็นค่ะเป็นเต็มตัวเลยค่ะ เป็นเต็มตัวเลย

ในปัจจุบันนี้ก็ทึ่งพึ่งพา

นะครับต้องไปพึ่งเอาโรงพยาบาล

ก็นำโดยโรงพยาบาลจุฬารัฐ

ยื่นหนังสือต่อบอร์ดประกันสังคม

คือโรงพยาบาลต่างเนี่ยก็ได้เงิน
ตัวนี้แหละครับที่เป็นจากกระทรวงแรงงาน
จากบอร์ดของสำนักงานประกันสังคมเนี่ย

เพิ่ม สิบสี่ บาทนะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ บาทนะ

นะครับ จริงก่อนหน้านี้โรคไตไม่ได้

เพราะฉะนั้นก็ขอเพิ่มโลกด้วยนะฮะ
หลังจากนั้นก็ไม่เคยขึ้นอีกเลยนะครับ

เพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประชาชน

ที่ฟังผมอยู่เนี่ยผมกับคุณมิ้นฟังอยู่ก็คงจะมีมากมายครับ
ที่เป็นมนุษย์กินเงินเดือน

ตามโรงพยาบาลที่มีสัญญาไว้กับประกันสังคม
หนูเองแหละ นะครับคุณไปที่ไหน โรงพยาบาล
ก่อนหน้านี้ไปโรงพยาบาลปาโลสะพานควาย

เลิกไปแล้วนะครับโรงพยาบาลนั้นก็ยกเลิกไปแล้ว
และกำลังมีอีกหลายโรงพยาบาลที่ขอยกเลิก
เพราะว่าแบกรับค่าใช้จ่ายไม่ไหว

ว่าอ้างว่ายกตัวอย่างง่ายค่าจ้างพยาบาล
ซึ่งเมื่อก่อนนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
แต่ตอนนี้หมื่นห้าพันบาทก็จ้างไม่ได้แล้ว

คือจ้างไม่ได้หมื่นห้านะฮะ

ภาระภาระทุกอย่างเพิ่มขึ้น
ทำให้แบกภาระต่อไปไม่ไหว

จะส่งผลกระทบต่อผู้ประกันตนโดยตรง
เพราะได้รับค่ารักษาที่ไม่ดีพอ
อย่างเช่นเอายามาให้ก็เป็นยาที่คุณภาพไม่ดี
ก็คือมันก็ต้องราคาถูกว่าอย่างนั้น
ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากทั้งที่ทุกเดือนหักเงิน
ก็หักเงินเดือนแล้วครับนะครับ
หักเงินเดือนมาทำเป็นประกันสังคม

ผมในสมัยหนึ่งเนี่ยก็เคยอยู่ในสภานะครับ
เราก็เคยเรียกสำนักประกันสังคม
นะครับเงินเนี่ยมหาศาลครับ

ในขณะนั้นมีเงินตั้งห้าแสนหกแสนล้าน นะครับ
ปริมาณเงินสูงมากและขณะเดียวกันในขณะนั้นเนี่ย
ก็ยังไม่ได้จ่ายเงินให้กับเป็นเบี้ยคนชะลา
นะครับหมายถึงว่าคนที่จะถึงหกสิบเนี่ยยังไม่ถึงครับ
ก็ยังไม่ได้รับเงินตัวนี้
แต่สำนักประกันสังคมก็เก็บเงินสะสมไว้จำนวนมาก
โดยเอาเงินตัวนี้ไปลงทุนในการซื้อหุ้นบ้าง
ลงทุนนู่นลงทุนนี่บ้างนะครับ
แต่เงินมันเพิ่มปริมาณขึ้นมาอยู่เรื่อย
เพราะว่ามีผู้ส่งประกันสังคมเนี่ยเพิ่มปริมาณขึ้น นะครับอ๋อ

เพราะโรงพยาบาลต่างเหล่านี้เนี่ยก็คงจะแบกภาระ

ไม่ว่าค่ายาค่ารักษาแพทย์พยาบาลต่าง
จนกระทั่งแบกรับไม่ไหวได้กันมา หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นเอง
ก็ขอทางกระทรวงแรงงานสำนักประกันสังคมเพิ่มเงินซะ
นะครับถ้าเพิ่มเงินก็แสดงว่ามาตรฐานจะดีขึ้นไหม

แล้วทำไมโรงพยาบาลที่คุณมิ้นไปเนี่ยเขายกเลิกแล้วล่ะ
นั่นน่ะสิคือเขาก็ให้เหตุผลเดียวกันว่าเขาแบกไม่ไหวแล้ว

แล้วตัวนี้เป็นสิ่งที่คงจะต้องรอการชี้แจง
เพราะว่าเงินตัวนี้เป็นเงินปริมาณมหาศาลครับ
บอกได้เลยครับเป็นปริมาณมหาศาลจริง
ซึ่งโดยปกติเงินตัวนี้ไม่ได้เอาไปจ่าย
ให้กับคนชะลาเพราะว่ายังไม่ได้หกสิบ

ณวันที่กฎหมายนั้นออกถูกไหมครับ

เพราะว่ามันก็ต้องรอสะสมมาเรื่อยมีการจ่ายเรื่อย
โดยคาดว่าคงจะจ่ายเอาประมาณอีกสักปีสองปี
จะเริ่มตัดจ่ายให้กับผู้ที่ถึงเวลาเกษียณ

ซึ่งผมคิดว่าทางสำนักงานประกันสังคมเอง
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเป็นกระทรวงแรงงานก็ดี

เพราะว่าที่สำคัญคุณมิ้นครับท่านผู้ชมคงจะทราบว่า
สังคมไทยนั้นกำลังเข้าสู่สังคมของคน สูงวัยนะครับ สูงวัย
เพราะว่าคนเกิดจะน้อยลง
คนเกิดน้อยลงคนสูงอายุเพิ่มขึ้น

ยกเว้นยกเช่นตัวอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่น
เพราะฉะนั้นก็ต้องรอฟังคำชี้แจง
คือจะบอกว่าประเด็นที่เราคุยกันในวันนี้
ทั้งหมดทั้งมวลในแต่ละวันที่เราตีแสกหน้ากันมา
จริงมันก็สะท้อนถึงเรื่องปากท้องคนไทยเหมือนกันนะคะ

ไม่มีกินไม่มีใช้ไม่พอแบกไม่ไหว

ระหว่างบรรดานักการเมืองนะฮะที่บอกว่า
รัฐบาลเนี่ยผลงานสามปีเนี่ยโอ้ไม่มีอะไร
ทางฝ่ายรัฐบาลท่านกศชโฆษกก็ออกมาชี้แจง
บอกว่าโอ้โหผลงานตั้งเยอะแยะไม่เห็นเอง

นะครับเพราะฉะนั้น ช่วงนี้มันแหมคงจะยังไม่ได้เลือกตั้งนะ
บรรดานักการเมืองก็คงขณะนี้ก็รีบออกมาออกตาม

เป็นที่รู้จัก พี อาร์ หน่อย.
ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดเนี่ยคุณมิ้นครับ
วันนี้เราก็พูดถึงเรื่องของการรักษาพยาบาล
ประกันสังคมซึ่งได้จำนวนน้อยไปนะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ บาท
ถ้าเพิ่มขึ้นคุณภาพดีขึ้นการรักษาดีขึ้น
ผมก็ว่าทางรัฐบาลน่าจะจัดสรรงบให้เพิ่มขึ้น
รวมทั้งผลไม้ที่เป็นพิษ นะครับอืม
เชื่อว่าเป็นคำอธิบายที่หลายคนฟังอาจจะยังไม่แน่ใจ
แต่วันนี้ได้ฟังคำอธิบายชัด

หมายเรียกผู้ต้องหานี่ก็อย่าไปเอาเลยนะครับ

ไม่ครบยังไงครับปีเดียวโดนไปสิบสามคดีนะครับ

เตือนกันไว้เตือนกันไว้ให้รู้จากคนเคยโดน

คุณผู้ชมใครมีเรื่องอะไรส่งมาได้เหมือนเดิมนะคะ

มันสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องของปากท้อง

ที่มันอยู่ยากขึ้นบางทีก็ต้องย้อนกลับมาดูว่า
ระบบการจัดการไม่ว่าจะในครอบครัวในประเทศ

อย่างเรื่องนี้ก็ต้องรอทางสาธารณสุขพิจารณาด้วย

กับประชาชนคนไทยทุกคนด้วยนะคะ
วันนี้หมดเวลาของชุวิตตีแสกหน้าแล้ว

ชูวิทย์ตีแสกหน้า